ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ

ไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือกับตู้เติมเงินเป็นตู้หยอดเหรียญ

ทำทีเป็นพูดเป็นถามนู่นนี่นั่น
คุณป้าเขาบอกว่าก็ดูท่าทางก็ไม่ค่อยน่าไว้วางใจแล้วนะ
ก็เลยลองเอาอย่างนี้ดีกว่าหาทางปลีกตัวไปดีกว่า
บอกว่าตู้มันหยอดไม่ได้มันเติมไม่ได้

แต่ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับคุณป้าไม่ไปไหนนะผู้ชายคนนี้
คือป้าบอกให้แบงค์ยี่สิบไปเนี่ยเพื่อหวังว่า
ไอ้เนี่ยมันจะเข้าไปเติมกฎหมายเลขนู่นเนี่ยมันจะนานหน่อยไง
แล้วเดี๋ยวจะได้ขี่จักรยานยนต์หนีไป
แต่อันนี้มันก็ไม่ยอมมายืนอยู่พยายามจะไปอยู่ข้างหลังป้าให้ได้อะ
ป้าบอกตรงนี้ไม่เอาแล้วไม่เติมแล้ว
กลับดีกว่าแต่ก็เก็บข้าวเก็บของเก็บสตางค์
อาจจะหากุญแจรถด้วยหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มาขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
จังหวะกำลังจะขี่ไปเนี่ยดูผู้ชายคนนี้ครับ
มันเตรียมไม้มามันฟาดเข้าไปเนี่ย
ทีจนล้มทั้งรถเลยอะแล้วยังฟาดต่อด้วยนะ
แล้วก็ขโมยเอาทรัพย์สินของเขาไปนะครับก่อนจะหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตีสามสี่สิบนาทีของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายคือนางเกษรสุขสบายอายุหกสิบปี
เป็นชาวบ้านดงอุดมตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ถูกคนร้ายทำร้ายอย่างที่ท่านเห็นในภาพนะฮะใช้ไม้ทุบที่ศีรษะจนแตกเลือดอาบนะครับ
แต่ก็ยังโชคดีที่ ยังไม่ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเป็นอันตรายมากกว่านี้
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ให้การได้
โดยบอกว่าขี่จักรยานยนต์กลับมาจากการไปดูหมอลำนะฮะ
ที่แถวหน้าห้างถนนรอบเมืองอุดรธานี
เห็นคนขี่รถติดตามมาคันหนึ่ง
ก็เลยจังหวะนั้นแวะเติมเงินที่ตู้หยอดเหรียญ
เติมเงินโทรศัพท์มือถือหน้าร้านมินิมาตร
แถวนั้นนั่นแหละนะฮะแถวบ้านดุงอุดม
อุดรหนองใสเทศบาลตะบลหนองบัวนะครับ
จนกระทั่งเป็นภาพเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็น
เพราะว่านางเกษรเนี่ยบอกว่า
พอลงไปเพื่อจะเติมเงินเนี่ยปรากฏว่า
ผู้ชายคนนี้ก็ตามมา แล้วก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน จนสุดท้ายแล้วก็ก่อเหตุนะครับลงมือ
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันชัดเจนเหลือเกิน
ใช่เนี่ยนี่ซ่อนไม้เอาไว้ในเสื้อเนี่ย
รูปร่างหน้าตาในกล้องวงจรปิดเห็นแล้วชัดว่าเป็นใครนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายอนุสรนำสกุลสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปีนะครับ
คือตามหมายจับเบื้องต้นเนี่ยที่ขออนุมัติศาลจังหวัดอุดรธานี
ออกหมายจับเอาไว้ตอนที่มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
ก็คือข้อหาชิงทรัพย์แต่ก็คงมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ไปจับได้ที่หอพักแห่งหนึ่ง
ย่านนิคมอุตสาหกรรมเหมราชจังหวัดสระบุรีหนีไปนู่นนะฮะ
แล้วก็คุมตัวมาที่สพเมืองอุดรธานี
พันธุ์ตำรวจเอกวรณัฐผันผ่อน
รักษารัชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
เดินทางมาสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยนะครับ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าหน้าที่ยึดของกลางที่ใช้ก่อเหตุได้
เป็นท่อนไม้ยูคายาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แล้วมีตะปูติดปลายไม้ด้วยนะ

เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหมวก
ที่ใช้สวมใส่ในวันก่อเหตุ
รถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปในวันก่อเหตุ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
ผู้เสียหายบอกว่าหลังจากขี่จักรยานยนต์
กลับมาจากดูหมอลำนะครับก็เห็นแล้วว่ามีคน
ขี่รถตามมาแวะเติมเงิน
โทรศัพท์มือถือที่ตู้หยอดเหรียญที่หน้าร้านมินิมาตร
กำลังเติมเงินคนร้ายมายืนด้านหลัง
แล้วก็พูดชวนบอกไปดูหมอลำไหมนู่นนี่นั่น
ตอนนั้นรู้ได้ทันทีว่าท่าทางไอ้นี่ชักไม่ดี
เพราะว่ามันพยายามตื้อจะคุยอยู่เรื่อย

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเติมเงินให้ญาติก่อน
แล้วก็ทำทีเป็นเติมไม่เข้าแล้วก็
แบงค์ยี่สิบให้ผู้ชายคนนั้นไปเติมต่อบอกลองดูซิจะได้ชิ่งหนีออกมา
แต่คนร้ายกลับเดินมาด้านหลัง
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายก่อนชิงทรัพย์ไป
วันนี้เขาก็รู้แล้วว่าพิธีกรรมเด็กน้อยซ้ำนี่จะมาชวนเขาไปเที่ยว
แม่ก็เลยบอกว่าเออไปก็ได้เอาถ้างั้น

มันก็เลยใส่แม่ข้างหลังเลยฟาดแม่บาดเดี๋ยวแม่ก็ล้มมอไซค์ก็
ทับแม่แล้วมันก็ดึงเอากระเป๋าก็ดึงสลบไปแล้วเบอร์ว่าเบอร์
คือดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยต้องบอกว่า นางเกษรนี่โชคดีมากนะ

ที่ไม่เจ็บหนักนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย
ผมเห็นภาพตอนแรกคิดว่าต้องเจ็บแบบถึงขั้นสาหัส

ใช่ตอนล้มไปแล้วยังฟาดอีกนะครับ
ซึ่งนางเกษรยังฝากเตือนท่านที่เป็นสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ
ให้ระมัดระวังตัวกันทุกขณะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นคนแก่
แต่มีความไม่ปลอดภัยทั้งนั้น
แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ต้องหาถึงมีจิตใจโหดเยี่ยมอมหิตเช่นนี้
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มีเรื่องมีราวอะไรมาก่อน
มาทำร้ายกันเนี่ยกะเอาให้ถึงตายกันเลย
ทั้งที่ตอนนั้นคนร้ายยังไม่รู้เลยว่า
ตัวเธอมีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่
เนี่ยตัวคนร้ายเนี่ยค่ะนายอนุสรเนี่ยเขาสารภาพนะ

ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์
พาภรรยาไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ภรรยานั่งรถทัวร์กลับไปทำงานที่สระบุรีก่อน
ตัวเองกะว่าจะหางานทำที่อุดรธานี
แต่วันเกิดเหตุไปดื่มเหล้ากับเพื่อนค่ะ
พอเมาคิดถึงภรรยา

ก็เลยคิดว่างั้นวิ่งราวทรัพย์ดีกว่า
จะได้เอาเงินเติมน้ำมันขี่รถไปหาภรรยา
ทำไมคิดได้แบบนี้เนี่ย

จนเจอนางเกษรนี่แหละค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามลำพัง

พอนางเกษรจอดรถเติมเงินที่ตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยหยิบเอาท่อนไม้จากริมถนนมาซ่อนเอาไว้ในเสื้อก่อน
ในวงจรปิดก็เลยไม่เห็นท่อนไม้เห็นไหม

มันไปหยิบมาจากริมถนนแล้วเนี่ยค่ะ
แล้วก็ทำทีไปสอบถามทำทีชวนไปดูหมอลำ
แต่นางเกษรให้เงินไปยี่สิบบาท
แล้วก็ปลีกตัวไปเตรียมจะขี่รถออกไปตัวเองก็เลยอ้อมไปข้างหลังแล้วก็ใช้ไม้ตี

ก็แค่ตั้งใจจะตีให้สลบชิงเอากระเป๋าไม่ได้คิดจะตีให้ตายนะ
แต่ตีเข้าไปสักขนาดนั้นบนหัวนะคะ
คือนี่กะเขากะตายเลยอย่างนี้

พอได้กระเป๋าไปมีเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ก็เอาเงินไปเติมน้ำมันและขี่กลับไปหาภรรยาที่สระบุรี

ตำรวจก็ควบคุมตัวนายอนุสรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่หน้าร้านมินิมาร์ทจุดเกิดเหตุค่ะ
เกษรผู้เสียหายออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปดูด้วยนะคะแล้วก็ไปร่วมทำแผน
พอเห็นหน้าคนลงมือกระทำกับเธอทำร้ายเธอเนี่ยนะ
เธอก็ถามเลยว่าทำไมต้องทำกับเธอรุนแรงแบบนี้
ตีป้าทำไมป้าถามหน่อยถาม นะ เอาเลยกดยัง

ทำไมต้องตีเอาปางตายเห็นไหมเนี่ยป้าจะตายเนี่ย เสียใจไหม

ป้าบ้างทำไงเนี่ยจะรู้สึกยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องไปอยู่ในคุกแทนเนี่ย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า

เคยมีประวัติก่อเหตุชิงทรัพย์มาแล้วที่จังหวัดเลย

พ้นโทษออกมาเมื่อตุลาคมปี๕๙
ก็มาทำงานที่โรงงานกระเบื้องที่สระบุรี
แล้วก็รถล้มต้องหยุดทำงาน
ภรรยามีภรรยาเนี่ยอยู่ที่สระบุรีแล้วก็ตั้งท้องอยู่ห้าเดือนหกเดือนนะครับ
แล้วตัวเองก็มาที่อุดรธานีนะครับ
จะมาหางานทำแล้วไม่ได้งานทำนะครับ
ตอนนี้ก็เป็น เบื้องต้นข้อหาตามที่อนุมัติ
ขอสารออกหมายจับไว้ข้อหาชิงทรัพย์นะ
แต่ตำรวจกำลังขยายผลเพิ่มเติม